เขาก็เข้าไปดูว่ามาเป็นลมหมดสติหรือว่ามีใครมาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
พอเข้าไปดูใกล้เนี่ยเจอแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นพระหรือยังไงฮะมานอนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผม
จะลองปลุกลองดูนะครับ นี่จีวรหลวงพี่ครับ หลวงพี่ หลวงพี่ทำไมมานอนตรงนี้ล่ะครับ
หลวงพี่นอนอย่างนี้ไม่ได้นะครับมาจำวัดอย่างนี้ไม่ได้หลวงพี่อยู่วัดไหนเนี่ย
โอ้รถอัน สินครับ
เรามาอยู่อย่างนี้มันมันไม่ใช่ที่ที่จะต้องอยู่นะครับ
อ๋อครับขอบคุณครับขอขออภัยนะครับเรากลับแล้วนะครับ
มีใบสุทธิไหมผมขอถ่ายหน่อยได้ไหม ใบสุทธิผมไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำเลยครับ อ้าว อ้าว

ยังไงใบสุทธิยังไม่ได้ทำนี่ฮะแล้วนุ่งห่มเจวรนี่เห็นไหม
คือรายเดอร์ที่ไปเจอก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะฮะตอนที่เขาพยายามเข้าไปดู
เพราะว่าทีแรกเนี่ยเขาเห็นแต่ขาโผล่มานะก็คิดว่าเอ๊ะใครเป็นลมหรือว่าใครมาเสียชีวิต
ถ่ายเป็นหลักฐานไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยแจ้งคนมาช่วย
แต่พอมาถึงก็เจอแบบนี้ สภาพแบบเมาแล้วนะดูเต็มคาราเบลเลยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยแม่ไม่รู้ว่าพระจริงพระปลอมแต่น่าจะน่าจะพระปลอมอะนะ
เนี่ยมานอนเมาแถวนี้ได้ยังไงเนี่ยเห็นไหมก็นุ่งห่มจีวอนบอกว่าอยู่วัดแถวกรสิน
แล้วก็เดินหนีหายไป วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ ค่ะ
ในจุดตามคลิปตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่เจอใครนะฮะ
ไม่เจอพระรูปในคลิปนะฮะ เจอแต่ถุงอาหารน่ะนี่ ตรงจุดที่รายเดอร์เขาเจอนะครับ
ส่วนรายเดอร์ที่เป็นคนถ่ายคลิปนะครับชื่อคุณกนิษฐ์
คุณกณิตบอกว่าช่วงเช้าวันนี้ขี่รถมาส่งอาหาร
แล้วก็มาจอดพักแถวที่เกิดเหตุนั่นแหละ
เพราะว่าเป็นจุดที่มาจอดพักเป็นประจำอยู่แล้ว
สังเกตเห็นเท้าคนเนี่ยมันยื่นโผล่ออกมา นี่จากเสาสะพานแถวนั้นนะครับ
ทีแรกก็เอ๊ะใครเป็นลมหมดสติหรือว่าอาจจะเป็นคนเสียชีวิตก็ได้
ตัดสินใจเดินเข้าไปดูดีกว่าค่ะระหว่างเดินเข้าไปก็ถ่ายคลิปไว้ด้วย
เพื่อจะได้เป็นหลักฐานเผื่อจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้น
พอไปถึงก็นี่ฮะตกใจเลยฮะเอาเจอพระฮะ
เรียกพระให้ตื่นพระก็แบบตื่นขึ้นมาแบบงวงเงียงวงเงีย
มียกมือไหว้ขอโทษอีก คือพี่กณิตแกบอกแกก็งงตอนนั้น
ถามมาใบสุทธิก็ไม่มี บอกเป็นพระอยู่วัดที่กาลสิน

หลวงพี่ครับ หลวงพี่

คงไปไม่ได้ไกลเพราะเดินยังเป็นเซอยู่เลย

เรามั่นใจไหมว่าเขาเมาสุรา

ก็ยืนยันยืนยันครับเมาแน่เพราะว่า

ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้เราต้องช่วยกันป้องกัน

ทำให้ศาสนาบ้านเราเสื่อมเสียก็ ช่วยกันสอดส่องดูแล
ช่วยกันสอดส่องดูแลอย่างที่พี่เขาบอก